เอาคุณผู้ชมนอกจากจะให้กับคนรักแล้วนะครับ

มอบความรักให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสด้วยครับ

นี่เจ้ายีลาฟแสนน่ารักคู่นี้

กับการเปิดให้บริการของสวนสัตว์ที่นี่ครบรอบ สิบสี่ ปีในปีนี้
ก็เปิดให้เยาวชนห้าร้อยคน
จากโรงเรียนวัดดอนจันทร์ไปร่วมฉลองวันแห่งความรัก
ภายใต้ชื่อกิจกรรมที่มีชื่อว่า
แบ่งปันความรักให้น้องสร้างสำนึกรักโลกนะครับ
มีป้อนอาหารแร็ดกับฮิปโปโปเตมัสด้วย
เด็กก็มีการได้ไปสัมผัสสัตว์หลากหลายชนิดนะฮะ

ไปดูฮิปโปโปไปดูแรดดูช้าง
รวมไปถึงคู่รักยีลาฟอีกด้วยนะครับ
กิจกรรมนี้ก็หวังจะสร้างแรงบันดาลใจ
แบ่งปันความรักให้แก่สังคมสัตว์ป่าและธรรมชาติ
หล่อล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวให้กับเด็กนั่นเองนะครับ
สำหรับใครที่เป็นคู่รักจดทะเบียนแล้ว

พาไปที่สวนนงนุษย์พัทยา

เพราะเอิญไดโนเสาร์มันเดินไม่ได้ นะฮะ
ทั้งขบวนแห่ช้างเก้าเชือกแล้วก็ขบวนแห่ขันหมากนะฮะ
ไฮไลท์ของหุบเขาไดโนเสาร์จะอยู่ที่ ไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าซอโรโพไซดอนนะ
ซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชที่ครองสถิติที่สูงที่สุดในโลกคือ สิบเจ็ด เมตร
สำหรับคู่รักที่สนใจไปร่วมจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างติดต่อไปได้ฟรีเลยครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วก็เชิญชวนให้ประชาชนทั่วไปนะครับไปเที่ยวได้นะไปร่วมงานวันวาเลนไทน์ได้
โมงเช้าถึงสี่โมงเย็นไม่ต้องไปจดทะเบียนสมรสก็ได้
ส่วนใครที่อยู่ฝากฝั่งแถวอายุทยาพาไปที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่เขาจัดกิจกรรมภายใต้แนวคิดรักนี้ที่บางปะอิน นี่ไปเช็คอินกันได้ อืม
ก็เชิญชวนให้คู่รักไปร่วมจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทย
ซึ่งทุกคู่จะได้รับของขวัญสุดน่ารักเป็นปิ่นโตคู่รักนะครับ
สีชมพูหวานแววเลยนะฮะในปิ่นโตก็จะมีอาหารคาวหวานเตรียมเอาไว้ให้
เมนูอาหารคาวก็จะเป็นผัดวุ้นเส้น
ซึ่งหมายถึงความรักเนี่ยมันจะยืนยาวเหมือนวุ้นเส้นนะ
แล้วก็ห่อหมกก็หมายถึงการใช้ชีวิตที่ร่วมกัน
เสมือนห่อหมกที่มีรสชาติแบบถูกปากอร่อยถูกใจ
ก็สามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต่อไป
โดยขณะนี้มีคู่รักลงทะเบียนไว้แล้วประมาณสักสามสิบคู่

เพิ่งรู้ว่าห่อหมกมันคือแบบความรักที่มันแบบอยู่ด้วยกันตลอดรวมกันอะไรแบบนี้
คือเอาหมกเอาไว้ทั้งคู่อย่างนี้เหรอนะฮะ
รวมกันร่วม กันนะคะ รวมกันอืมนะครับ